คุณธิตภาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะ
จะพาไปดูว่าไอเดียกระทงแบบรักโลกเนี่ยเป็นยังไง

ทำง่ายทำได้เองเลยที่บ้าน

กระทงน้ำแข็งเป็นหนึ่งในกระทงรักโลก
ที่ได้รับความนิยมในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
เพราะทำเองได้ง่ายใช้อุปกรณ์ไม่มาก
สามารถใส่ความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างสนุกสนาน
และยังจัดเป็นกระทงรักโลกเพื่อสิ่งแวดล้อม

มากกว่ากระทงประเภทอื่นด้วย
วิธีทำกระทงน้ำแข็งก็ไม่ยาก
เพียงใส่น้ำเปล่าลงไปในภาชนะที่มีอยู่แล้ว
เติมลวดลายด้วยดอกไม้สีสันสดใส
โดยไม่ต้องใส่ทูบเทียนไม้กลัดใดๆ
จากนั้นนำใส่ช่องแช่แข็งของตู้เย็น

เราก็สามารถยกกระทงน้ำแข็งออกไปลอยได้เลย
แต่อย่าลืมเอาภาชนะกลับบ้านด้วยนะคะ
ข้อมูลจากกรุงเทพมหานครเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุว่า

สามารถจัดเก็บกระทงในแม่น้ำเจ้าพระยาได้จำนวน แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ใบ
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยละ สามจุด
ในจำนวนนี้เป็นกระทงวัสดุธรรมชาติ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ใบ
เป็นกระทงโฟม สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม ใบ

มีกระทงในแม่น้ำปิงประมาณ หนึ่งร้อย ตัน
ทำให้กระแสการลอยกระทงปีนี้แตกต่างจากปีที่ผ่านๆมา
ไม่เพียงแต่การรณรงค์ให้ลอยกระทงด้วยวัสดุที่ย่อยสลายง่ายเท่านั้น
ปีนี้ยังมีกระแสไม่ลอยกระทงวันลอยกระทง
เปลี่ยนเป็นเก็บขยะตามชายหาดแม่น้ำลำคลองแถวบ้าน

รวมถึงการงดลอยกระทงในแม่น้ำลำคลองด้วย

การเลือกสถานที่ในการลอยกระทงก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
โดยเฉพาะการลอยในบ่อที่มีลักษณะปิด
จะทำให้สามารถเก็บกระทงได้ง่ายนะคะ
ที่สำคัญกระทงเองก็จะไม่ลอยไปสู่แม่น้ำลำคลองด้วยค่ะ
บ่อปิดตามมหาวิทยาลัย วัด สวนสาธารณะ สถานที่ราชการ
และโรงแรมที่อนุญาตให้มีการลอยกระทง
คืออีกทางเลือกที่ได้รับความนิยม
หลายสถานที่ที่มีการเลี้ยงปลาในบ่อ
หันมาจัดกิจกรรมลอยกระทงขนมปังเพื่อให้อาหารปลา
รวมถึงจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับประเพณีลอยกระทงของไทย
ทั้งการประกวดนางนพมาศการออกร้าน
และการจำลองบรรยากาศงานวัดยามค่ำคืนในอดีตมาให้ได้เห็น

อย่างแม่น้ำปิงและแม่น้ำเจ้าพระยาปีนี้
เน้นใช้วัสดุธรรมชาติปราศจากพลาสติกไม่เพิ่มขยะ
พร้อมเชิญชวนหนึ่งครอบครัวลอยหนึ่งกระทง
เพื่อร่วมกันขอขมาแด่พระแม่คงคาและร่วมกันเก็บขยะ
โดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคาดว่า
ปีนี้ประชาชนจะลอยกระทงลดลง
ใช้จ่ายลดลงเฉลี่ยคนละ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม บาท
ลดลงจากปีก่อน สามสิบ บาท
เนื่องจากกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
รวมถึงสินค้าราคาแพง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน